เขาแห่แชร์ข้อความเตือนภัยกัน

เขาบอกว่าอยู่มีคนไม่รู้ว่าสติไม่ดีหรือเปล่านะคะ
อยู่เดินมาเนี่ยควักมีดแล้วก็แทงเลย
ไม่รู้จักกันมาก่อนไม่ได้มีเหตุบาดม้างอะไรกันมาก่อน
แล้วก็ไม่ได้ประสงค์ต่อทรัพย์เพราะไม่ได้แตะต้องทรัพย์สินใด

มาแล้วก็แทงเขาเฉยเลยค่ะ
คือสองวันมานี้โลกโซเชียลเขาโพสต์ข้อความเตือนภัยเรื่องนี้กันเยอะมากนะคะ
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณซอยประชาสงเคราะห์ยี่สิบเจ็ด
หลังมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ
เวลาที่ผ่านมาจนถึง ยี่สิบแปด สิงหาคมเขาบอกว่ามีเหยื่อถูกแทงไปแล้วหลายคน
ผู้โพสต์เนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนผู้เสียหายถูกแทงเขายกมือขึ้นมาบังไว้
ครั้งแรกมีดก็เลยไปพลาดโดนนิ้ว
แต่หลังจากนั้นคนร้ายก็ยังแทงเข้าไปที่อกข้างซ้ายนะคะ

ซึ่งตำรวจก็กำลังตามจับตัวอยู่
อยากให้ทุกคนที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณระแวกนี้เนี่ยระมัดระวังตัวกันด้วย
ทีมข่าวก็ไปตรวจสอบค่ะก็ไปเจอคนเจ็บที่ถูกแทงเมื่อค่ำวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคม
รู้ชื่อก็คือนายสมบัติโปร่งอ่อนอายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นชาวจังหวัดกำแพงเพชร
มีบาดแผลใต้ราวนมซ้ายลึกประมาณสองเซนติเมตร
แล้วก็นิ้วชี้ข้างซ้ายช่วงข้อต่อกระดูกบนเนี่ยถูกฟันจนขาดนะคะ
ตอนนี้นายสมบัตินอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
นายเอกชัยเกรดผลน้องชายของนายสมบัติเล่าให้ฟังบอกว่า
ตอนนี้อาการของพี่ชายน่ะปลอดภัยแล้วแต่นิ้วซ้ายไม่สามารถต่อได้นะคะ
ซึ่งถามพี่ชายแล้วพี่ชายก็ยืนยันนั่งยันนอนยันเลยว่า
ไม่เคยรู้จักผู้ชายคนนี้ไม่เคยมีปัญหาส่วนตัวต่อกันเลย
แม้แต่อย่างเดียวอยู่ก็วิ่งมาแทงกันแบบนี้เลย
ทีนี้พอไปตรวจสอบผู้ที่โพสต์ข้อความเตือนภัยนี้ลงใน เฟซบุ๊ก นะคะ ก็พบว่า
ก่อนที่นายสมบัติจะถูกแทงย้อนไปสองวัน ยี่สิบหก สิงหาคมประมาณ สองถึงสาม ทุ่ม
มีคนเกือบถูกแทงหน้ามหาวิทยาลัยข้างร้านสะดวกซื้อเหมือนกันค่ะ
เบื้องต้นก็คาดการณ์ว่าคนร้ายเนี่ยคงเป็นคนที่สติไม่ดี
เพราะอยู่ก็เทินเข้ามาแทงเหยื่อดื้อเลย
แต่โชคดีที่เหยื่อคนนั้นไม่ได้เป็นอะไรมากโดนแค่คมมีดเฉียวเฉย
ก็อยากจะเตือนให้ทุกคนระมัดระวังตัวกันหน่อย
โดยเฉพาะนักศึกษาที่กลับบ้านกันดึกนะคะ
เหตุการณ์นี้พลตำรวจตรีสมพงษ์ชิงดวงรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็เลยสั่งการให้ชุดสืบสวนรีบลงพื้นที่ตามล่าคนร้ายทันที
แล้วก็ให้ตรวจเช็คกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุเพื่อติดตามตัวด้วย

กล้องตัวนี้เนี่ยจับภาพคนร้ายเป็นผู้ชายนะคะอายุประมาณสามสิบ
อยู่ริมถนนพอเหยื่อเดินมาถึง
อยู่ผู้ชายคนนี้ก็ชักมีดออกมาแล้วก็แทงเลย

ตำรวจก็บอกว่าพอจะได้เบาะแสบ้างแล้ว
เดี๋ยวจะเอาหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็หลักฐานพยานแวดล้อมอื่นๆเนี่ยไปตามจับตัวคนร้ายให้ได้เร็วที่สุดค่ะ

คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาคุยกันเยอะเลยบอกว่าน่ากลัว
ใช่ ค่ะ อืม เพราะว่า สังคมอยู่ยาก นะคะก็เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้า
ถ้าตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้เนี่ยเราก็จะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะคะ